ต่อกันที่เรื่องราวของพระอีกรูปหนึ่งนะฮะ
มีพฤติกรรมแปลกถึงขนาดเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบ

ท่านก็จะอ้างว่าท่านเป็นทายาทเศรษฐีญี่ปุ่น
จากบริษัทผลิตรถยนต์ชื่อดังที่ญี่ปุ่น
แต่เข้ามาบวชเรียนในไทยเมื่อสิบกว่าปีก่อน
และตอนนี้ต้องการที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก

ขอสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
ขอบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง
ขอสำเนาทะเบียนบ้านมาหน่อย
เพื่อที่จะทำการตรวจสอบประวัติ

แต่เจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านก็บอกว่ามันก็แปลก
อยู่จะเอาเอกสารสำคัญส่วนบุคคลเหล่านี้
เอาไปทำอะไรหรือเปล่า ครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าตรวจสอบที่วัดลานแซะหมู่หนึ่ง
ตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง

เป็นพระฟุกุโอกะปัญญาธีโกอายุห้าสิบปี
ท่านบอกว่าท่านเป็นทายาทบริษัทผลิตรถยนต์ชื่อดังในประเทศญี่ปุ่น
เข้ามาในประเทศไทยเมื่อสิบปีก่อน
แล้วก็มาบวชเรียนมาศึกษาพระธรรมที่จังหวัดปัตตานี
ก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดลานแซะ
และท่านต้องการมอบทุนการศึกษาให้เด็กในพื้นที่ระดับมัธยม
จะให้ทุนเดือนละ ห้าพัน บาท
ส่วนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีจะมอบทุนให้เดือนละ แปดพัน บาท
มีผู้ปกครองจำนวนมากพาเด็กมายื่นเอกสารขอรับทุน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจนะก็ยังมีเด็กนักเรียนมารอมายื่นเอกสาร
ผู้ปกครองพามาเพื่อมารับทุนก็เป็นความหวังของเด็กนะคุณ ครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ขอดูพาสปอร์ตพระฟุกุโอกะ
ฟุโกโอกะก็อ้างว่าส่งไปต่ออายุที่บริษัท
เมื่อถามว่าส่งไปต่อที่บริษัทไหน
พระฟุกุโอกะก็ตอบไม่ได้ ไม่สามารถยืนยันบริษัทได้
แต่ก็ยังอ้างอีกว่าเอกสารต่างไม่สามารถให้ดูได้
เพราะตัวเองทำงานให้กับสหประชาชาติ
แต่ว่าทางตำรวจตรวจสอบประวัติพระฟุกุโอกะ
พบว่าชื่อเดิมคือนายวีระกรยาเป็นชาวอุดรธานี
ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นนายจักรินวิมารเมคิน
ตามบัตรประชาชนที่ระบุอาศัยอยู่ที่ตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
คือไม่ได้มีสายกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็ไม่ได้ย้ายมาจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาบวชเรียนในประเทศไทยนะครับ
ตำรวจจึงได้มีการทำประวัติพระฟุกุโอกะไว้ที่สพนาขยาด
เพื่อตรวจสอบประวัติโดยละเอียดอีกครั้ง
พร้อมกันนั้นได้เตือนประชาชนนะครับอย่าหลงเชื่อให้เอกสารสำคัญกับใครโดยง่าย
เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ในทางทุจริต
ส่วนพระรูปนี้หากมีการมอบทุนให้เด็กจริงถือเป็นเรื่องดี
แต่ตอนนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบประวัติของพระรูปนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับทุนแม้แต่คนเดียวนะฮะ